เชื่อแน่ว่านะคะช่วงนี้ใครหลายคนที่ร่วมด้วยช่วยกันหยุดอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ
คงจะได้ค้นพบความสามารถพิเศษของตัวเองในหลายด้าน
ไม่ว่าจากการเป็นเชฟการปลูกต้นไม้นะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

นั่นก็คือการรีวิวนั่นเองคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าการรีวิวอาหารตอนนี้โอ้โหเป็นท็อปลิสต์เลย
หลายคนหลายบ้านเนี่ยรีวิวกันเยอะมาก
มาที่บ้านแรกเลยคุณผู้ชมนี่แม่แพทย์นับประพาของเรานะคะ
เชื่อว่าเธอรีวิวมาร้อยกว่าเมนูแล้วล่ะค่ะ

คือลีลาเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างจัดเต็มจริงค่ะ

นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งคู่รักนี่ก็หวานมาก
หวานด้วยกินน่าทานด้วยนะคะ
โอ้โหคุณหมากคุณคิมคุณผู้ชม
ผันตัวมาเป็นสายชิมแบบเต็มตัวค่ะ
จนผุดไอเดียหมากคิมชิมให้นะคะ
ถ่ายคลิปรีวิวเป็นรายการยูทูปตัวเองไปเลยค่ะ
ซึ่งลีลาการรีวิวชิมอาหารทั้งคาวหวานคุณผู้ชม

ไม่ใช่อะไรนะดูไปแล้วเขาแบบว่าโชว์ สวีท หวานกัน ไปแบบนี้ แป้งมันจะกรอบๆหน่อย
แล้วเขากินจริงจังไม่กลัวอ้วนด้วยนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดหลายคนก็ลงมตินะคะว่า
นี่มันรีวิวอาหารหรือว่ามารีวิวความหวานกันเนี่ย

ก็ไปติดตามในช่องยูทูปของเขาได้นะคะ

ส่วนคนนี้ต้องบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่วงการรีวิว
นั่นก็คือพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะขอมาเอาดีทางนี้บ้าง
ลองพี่ลองไปชมรีลายพี่แท่งนั้น

มาแล้วครับของอร่อยอันใหม่นะฮะ

แหมพอเรากินอะไรน่าอร่อยคนก็ส่งมาให้กินนะครับ
นี่ แกงเขียวหวานครับ

มีทั้งมะเขือพวง
และมะเขืออะไรไม่รู้ใหญ่อย่างนี้

และน้ำนะฮะเข้มข้น คักแบบนี้

ดูจากบรรยายซะก่อนลีลาการรีวิวไม่ธรรมดานะคะ
แต่ดูท่าทางพี่แท่งนั้นชอบเมนูแกงเขียวหวานเนื้อสุดเลยนะจ๊ะ
แค่ดูเชื่อนะคุณผู้ชมเชื่อเลยว่าจะหิวตามแน่นอน
ซึ่งการลุกขึ้นมาเป็นสายรีวิวครั้งนี้นะ
นักแสดงรุ่นน้องอย่างสาวพิมพิมมาดาค่ะอดแซวไม่ได้จริง
เจ้าตัวเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมเขียนว่า
ต้องขออนุญาตแชร์การรีวิวแบบพระเอกยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ น่ะน่ารักนะคะ
ดูจากการนี่ใส่หมวกซะก่อนค่ะดูจากเสื้อผ้าที่เขาใส่
ดูจากวิธีการทานอาหารของเขามันช่างหาดูยากในยุคนี้จริงนะจ๊ะ
พร้อมกับแท็กไปหาพี่แท่งด้วยนะคะ
ได้คำชมแบบนี้พี่แท่งค่ะอาจจะหันไปเอาดีสายรีวิวเลยก็ได้นะ
แหมช่วงนี้กองถ่ายก็พักอยู่นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะ
พี่แจ๊กกะรีนเธอชอบไหมแกงเขียวหวานแบบพี่แท่งเนี่ย

เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงที่ตอนนี้หลายคนหยุดอยู่กับบ้านค่ะ